ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กที่บุรีรำ
คือมีเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ด สามคน
ชวนกันขี่รถจักรยานยนต์ไปเล่นน้ำในทุ่งนา
แล้วเหมือนกับว่าเดินเล่นกันอยู่น้ำข้างทางอะค่ะ

เดินอยู่ตุ้มลงไปแบบมันลึกเลยอะ
แล้วจมน้ำกันทั้งสามคนปรากฏว่ามีเด็กคนนึงอะ
รอดเพราะว่ายน้ำเป็นแต่อีกสองคน

เสียชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหคุณแม่ค่ะคือร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
พอเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกอะนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือที่ห้วยวังกระจะหมู่เจ็ด

ยายพิมพ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์

กว้างห้าไร่ตำรวจสภ.นางรอง
ชาวบ้านกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินก็มาช่วยกัน
งมหาร่างของเด็กผู้ชายสองคนที่จมลงไป

เจอนะคะนำร่างของเด็กขึ้นมา

เด็กชายเจมส์อายุสิบเอ็ดเหมือนกัน
ส่วนเด็กอีกคนที่รอด
เด็กชายนิวอายุสิบเอ็ด

เห็นน้ำเอ่อท่วมคันนาก็เลยไปเดินเล่น

เห็นน้ำใสกะว่าอะล้างรถด้วยเลยก็แล้วกัน

แล้วแบบร่วงจมลงไปเลยต่อหน้าต่อตาค่ะ

เพื่อนไปรับที่บ้านเหรอ ครับ

ด้านคุณแม่ของเด็กชายโอ

ก็คุยกับลูกชายอยู่เลยว่าอย่าเอารถออกไปไหนนะ

รู้ข่าวอีกทีลูกมาจมน้ำเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ค่ะ

บางทีเห็นนี่ก็นึกว่ามันไม่ลึกใช่ไหมฮะ